ร้านร้านขนมร้านขนมเจ้าของร้านเอาอาหารคาวหวานมาทำบุญ
เลี้ยงผีไร้ญาติในสุสานที่จังหวัดชนบุรี
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

ใช่ไหมใช่สุสานที่เขาไปกันทุกทีทุกทีไหมเนี่ย
แต่ยังดีหน่อยไปกลางวันหน่อยนะ อ่านะครับ
ไตรคุณธรรมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้คึกคักครับ
มีเจ้าภาพทำบุญเลี้ยงผีรายญาติกว่า
พันหลุม เอาอะไรมาเอาข้าวมันไก่ให้ผมว่าผมว่าที่เดิมที่เดิม โอ้โห
ผมจำสภาพ พื้นที่ได้ เอาข้าวมันไก่มาเอาขนมมาเอาน้ำแดงมา อ๋อเออเออใช่ใช่
มาตั้งโต๊ะเลี้ยงเขาบอกเต็มที่เลยนะครับนางสุภาพรเผ่าศรีหา
เจ้าภาพงานนี้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขนมบอกว่าเธอเชื่อนะ
เรื่องการทำบุญเลี้ยงผีไร้ญาติจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
นี่ครับพาญาติมาเต็มเลย นะฮะจึงชวนสมาชิกในครอบครัวพนักงาน ค่ะ
มาทำบุญกันมามาช่วยกันน้องมามาทำบุญ นอกจากนี้นะครับ
เธอยังเผากระดาษเงินกระดาษทองเพื่อส่งไปให้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตด้วย
จากนั้นจะพลาดได้ยังไงนี่ครับจุดทูปเสียงทายออกมาแล้ว
นะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยตาของคุณผู้ชมเองแล้วนะ ค่ะ
จากนั้นจะนำไปทำอะไรเรียนเชิญครับยินดีครับยินดีครับ
เห็นแบบนี้แล้วดูต่อกันเลยดีไหมคะเจ้าแม่อิงฟ้าค่ะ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
สิบหกกันยานี้ค่ะเจ้าแม่อิงฟ้าจะแม่นไหมแม่นนะคะ
อิงฟ้าครับ ช่วยหยิบให้เบิร์ตสัก สักสักชุดได้ไหมฮะ

แล้วไม่ต้องวางตรงไหนนะวางให้ตรงหัวใจผมก็พอครับ
นี่คือต่อให้เจ้าแม่อิงฟ้าหยิบแบบว่าชุดสักสิบใบ
ป่าเบิร์ตก็ทุ่มอย่างนี้หรอ เอาชุดสองใบก็

อาศัยจังหวะคนที่บ้านยังไม่ตื่น พี่เบิร์ดก็จะคึกๆหน่อย เออนะ

กับคุณอ๋อมสกาวใจฮะนี่แม่อ๋อมแม่อ๋อม

ปากแบบนี้น่าจะเป็นเลขอะไรพี่น้ำแข็ง

โอ โอ้ หก เหรอไม่รู้ แต่ดู ดูมือ ดูมือดู มืออ่า ใช่ เออไปดูอะไรยาก ดูรูป ปากศูนย์ศูนย์ เอ อรูปปากเนี่ยศูนย์ศูนย์นะ ใครจะซื้อไหมล่ะ ใครจะ เออ เออ แต่มือ
หรือสามไม่แน่ใจเนี่ยเจ้าพ่อจอมทัพนะ

คุณผู้ชมลองรวมกันดูว่าได้เลขอะไรบางคนก็บอก

แล้วบางคนก็สังเกตจากการอ้าปากของทั้งคู่นี่แหละ

มาแล้วแนวทางรัฐบาลไทยงวด

ห้ามาเยอะแล้วก็แปดก็มีบ้างเหมือนกัน

ไปดูคลิปนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นเจ้า

งวดนี้รวย

แล้วเดี๋ยวลูกทำงานนะลูกทำงานทำอะไรพ่อ
ก็เสี่ยงเลขให้หน่อยนะ

โอ้โหมาหยิบทีเดียวหล่นมาสามเลขเลย

แล้วก็มีศูนย์ด้วย มีคนมากดหัวใจคลิปนี้กว่า สองพัน คนแล้ว นะครับ ครับ ค่ะ
ก็มันออกมาตั้งสามเลขคุณผู้ชมก็จะไปสลับหน้าสลับหลังสลับบนสลับล่างสลับพร้อมๆกัน
เรียนเชิญครับ เออเลือกได้เลยนะคะ จากเจ้าแพรรี่ด็อกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตัวเงินตัวทอง
คือไปส่องหาเลขเด็ดกันหน่อยซิเอ้าสภาพคือโดนมัดปากโดนมัดขาแบบนี้
นี่ภาพที่เราเปิดมาคือเรียบร้อยแล้ว โดนมอบตัวแล้ว ใช่

มันกินอะไรเข้าไปดูดูท้องมันดิ

คือเจ้าหน้าที่น่ะเขาจับได้นะแล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกอะเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ยนะ
มันไปแอบอยู่ใต้ท้องรถกระบะโตโยต้าแล้วดูดูดูทะเบียนสิจ๊ะ
อุดรธานีใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะ

กว่าจะจับได้แล้วเราก็ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคุณสมพรเล่าให้ฟังว่าเนี่ยน้องสาวแวะมาหาแล้วก็ลงมาเปิดประตูพอมองไปที่หน้าบ้านเห็นตัวเงินตัวทอง
ตัวอยู่ใต้ท้องรถกระบะก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับตัวไป
เอาใครชอบเสี่ยงโชคเมื่อกี้เห็นทะเบียนกระบะแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนเลขห้องของพี่ล่ะเลขอาคารของพี่ล่ะเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามทับสี่เก้าจ้า นี่ อืม